ดูเรื่องของอีกหนึ่งคลิป

เรียกว่าเป็นควันหลงช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ
อีกหนึ่งคลิปคือตำรวจเข้าแถวยาวเหยียดเลยคุณทัศนัย
อ่างเป่าจากชายใส่เสื้อสีแดง
ซึ่งล่าสุดต่อมาก็มีการตรวจสอบแล้วก็คือร้อยตำรวจตรีมานัดนั่นเองนะคะ
ล่าสุดค่ะทางพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุลนะคะ
บอกว่าร้อยตำรวจตรีมานัทไปตรวจสอบไปตรวจสอบมาพบว่า
ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทานะ
เรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบค่ะแล้วก็บอกว่าให้ตรวจสอบแล้วด้วยเนี่ยนะคะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็มีการพูดถึงคลิปภาพตำรวจที่ตบเท้าเข้าแถวรับซองอ่างเป่า
จากร้อยตำรวจตรีมานัดเติมธนศักดิ์ที่บ้านพักย่านฝั่งธนบุรี
คลิปนี้เนี่ยเนี่ยนะคะเนี่ยนะคะ ชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะเหมาะสมหรือเปล่าตำรวจในชุดสีกากีมารับซองอั่งเปาแบบนี้ซึ่ง ก่อนหน้านี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คือพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
ท่านเองก็เคยกำชับย้ำนักย้ำหนาเลยบอกว่า

แต่นี่เขาบอกว่าเอ๊ะตำรวจให้ตำรวจผิดหรือเปล่า
อันนี้แหละต้องตรวจสอบและที่สำคัญพอไปตรวจสอบซอง
เงินในซองต้องไปตรวจสอบว่าเกินสามพันหรือเปล่า

ก็ให้ตำรวจนครบานตรวจสอบไปได้เลย
หากผลออกมาอย่างไรก็ให้ตำรวจนครบานก็สามารถดำเนินการไปได้เลยนะคะ
ฟังเสียงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชี้แจงเรื่องนี้กันค่ะ ไม่ คงเป็นเรื่องของตัวบุคคลนะครับ นะครับตอนนี้เราได้สั่งการในภาพรวมทั้งหมดไม่เฉพาะจุดใดจุดหนึ่งครับตรงนี้คือในภาพรวมทั้งเพาะหนึ่งถึงเก้าแล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ที่เกี่ยวข้องนะครับโดย เฉพาะช่วงวันวาเลนไทน์และตรุษจีน แต่ แต่ในเมื่อท่านมีคำสั่งแล้วก็ยังมีการแจกอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการท้าทายคำสั่งท่านไหมล่ะ ก็ให้ตรวจสอบกันถ้าเกิดว่ามีการกระทำความผิดหรืออะไร
ให้ตอนนี้ได้สั่งการไปแล้วโดยเฉพาะนครบาลนี้แหละ

โทษในการรับอั่งเปาเนี่ยมันขั้นไหนครับท่าน

ตรงนี้เดี๋ยวให้เขาดูพิจารณา

วินัยใช่แต่ว่าอาญาจะผิดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบ

คือกรณีแรกเนี่ยตำรวจที่มารับอ่างเป่าเนี่ยเดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าผิดอย่างไรผิดตรงไหน
ส่วนคนที่ให้ก็คือร้อยตำรวจตรีมานัทเนี่ย
พอไปตรวจสอบแล้วเนี่ยโอ้โหท่านไม่ธรรมดานะ
เห็นบอกว่าไปคุมบ่อนด้วย
แล้วก็มีรายงานข่าวมีรายงานข่าวว่าเป็นเจ้าของบ่อนลอยฟ้าแห่งหนึ่งด้วย
ครับทีนี้ทางด้านของพลตำรวจโทชานเทพเสสาเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่า
เรื่องต้นได้รับรายงานว่าเป็นการใช้ให้ซองตามธรรมเนียมวันตรุษจีน
ลักษณะเขาบอกนะเป็นการที่พี่ให้น้อง
เขาบอกว่าทำแบบนี้ทุกปีก็ให้แบบนี้ทุกปีก็ไม่น่าจะผิดมั้งคะ
ก็ไปที่บ้านของร้อยตำรวจโทมณัฐนี่แหละนะฮะ
ก็เปิดบ้านทำบุญเลี้ยงพระเป็นประจำทุกปี
ข้าราชการตำรวจประมาณหกสิบคนก็ไปเข้าแถวรับซองกัน
ซึ่งในซองเขาบอกว่ามีทั้งผ้ายันแล้วก็เงินสดประมาณห้าร้อยนะ
ทั้งนี้เรื่องนี้ดูแล้วไม่น่ามีความผิดทางอาญา
แต่ก็อย่างที่เมื่อสักครู่ได้ยินเสียงไป
อาจจะเข้าข่ายเรื่องของความผิดทางวินัย
ส่วนพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ยอมรับเลยค่ะว่ากรณีของร้อยตำรวจตรีมานัท
ตำรวจไปตรวจสอบพบข้อมูลว่า
มีความเกี่ยวพันธุ์มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดบ่อน
ซึ่งตัวเองทราบมานานสิบปีแล้ว
เกี่ยวพันธุ์เกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทา

อ้าวทราบมาเป็นสิบปีแล้วทำไมก่อนหน้านี้ไม่ตรวจสอบ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าคุณทัศนัย

ท่านรู้มาขนาดนี้ทำไมถึงยังปล่อยให้เป็นแบบนี้

แล้วอย่างที่เขาบอกไปว่าไม่ได้ทำเป็นปีแรก
ให้มาทุกปีทุกปีแล้วเอาเงินที่ให้มาเนี่ยเงินจากที่ไหน
เงินสีเทา นี่แล้วแล้วก็ไปตรวจสอบนะร้อยตำรวจตรีมา
ต่างประเทศบ่อยมากถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูข้อมูลให้หลังนะคุณทัศนัยคุณผู้ชมค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ปี สองพันห้า
จนถึงสิบสามกุมภาที่ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนี่ย
เกือบสองปีแล้วท่านไปต่างประเทศบ่อยมาก
นับไปนับมาเนี่ยเก้าสิบหกครั้ง
ท่านเดินทางไปต่างประเทศต้องใช้เงินเยอะแน่นอน
ท่านเอาเงินส่วนนี้มาจากไหนท่านเป็นตำรวจ
อย่างที่เราทราบกันตำรวจก็เงินเดือนไม่น่าจะเยอะนะคะ

แล้วการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนั้นบกพร่องหรือเปล่า

อันนี้เรายังไม่ได้หมายความว่าท่านผิดแล้วนะ
แต่ว่าให้ต้องตรวจสอบต่อไปว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้เป็นอย่างไร